เคยไปที่ภัยสาลีนครสวรรค์

แม่นมากจริงคนก็ไปแก้บนด้วยรำเหมือนกันต้องถวายหมอแคน
แล้วก็ลำอุ้ยตีกองกันสนั่นหวั่นไหวอันนี้ไม่เชื่อก็ก็
มีหลายจังหวัดนะที่มีการแก้บนแบบนี้หลังจากที่ถูกรางวัลกันไป ค่ะ

ไปดูอีกที่หนึ่งคุณผู้ชมจะพาไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล
ราคาถูกปกติเขาขายเท่าไหร่คุณชนะคุณใบตอง
มา สิ แพง กว่านี้ไม่ได้โดนตำรวจจับดิฉัน จำได้แม่น เลย
เห็นราคาไหมสองใบร้อยห้าสิบ
นั่นหมายความว่า เขาลดราคาไงคะแต่ว่าถูกต้อง
ลดแค่สองวันเท่านั้นคือวันก่อนออกสลากคือ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์
เมื่อวานนี้กับวันนี้ก็เลยมีนักเสี่ยงโชคไปซื้อกันเยอะนะคะ
อยู่ที่บริเวณตลาดตำบลไซน้อยอำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ
มีผู้ค้าสลากินแบ่งรัฐบาลก็นำสลากมาจำหน่ายคู่ละเจ็ดสิบห้า
เห็นราคาแบบนี้โอ้นักเสี่ยงโชคก็มากันเยอะสิคะ ครับ
นางสุดานันทวาธการผู้ค้าสลากวัยหกสิบปีก็บอกว่า
นี่แหละค่ะยึดอาชีพจำหน่ายหนังสือพิมพ์และสลากินแบ่งรัฐบาลมาหลายปี
ส่วนที่นำสลากินแบ่งรัฐบาลมาจำหน่ายในราคาคู่ละเจ็ดสิบบาท
ก็ถือว่าลดราคาสองวันเท่านั้น ก็คือวันก่อนออก แล้วก็วันออกสลากนะคะ
แล้วก็บอกด้วยว่าบางทีนะเห็นผู้ค้าจำหน่ายเกินราคาคู่ละ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ก็แม่ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นเลยนะคะ
ส่วนพระราชบัญญัติสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนี้นะคะ
ก็มีการกำหนดโทษในกรณีที่ขายสลากเกินราคาเอาไว้
คือผู้ใดเสนอขายหรือขายสลากินแบ่งรัฐบาล
และยังไม่ได้ออกรางวัลเกินราคาที่กำหนดในสลากินแบ่ง
ต้องระวังโทษนะคะโทษคือจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
หรือปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทหรือทั้งจำทั้งปรับเลยค่ะ
โอ้โหคือง่ายเลยถ้าขายเกินราคาแปดสิบบาทโดนจับนะ
ใช่ค่ะ เออและที่สำคัญนะถ้าหากผู้กระทำผิดเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดคุกด้วย
โอ้โหโดยไม่ให้ทำสัญญาในครั้งต่อไปนะคะ
ส่วนผู้ที่ซื้อหรือจองล่วงหน้าก็จะถูกตัดสิทธิ์ลงทะเบียนทันที
แต่ขายถูกกว่าราคาแปดสิบบาทขายได้นะ ขายดีด้วย ไม่ว่ากัน
อันนี้ขายแค่สองวันก็คือ เมื่อวานแล้วก็วันนี้เท่านั้น ค่ะ ถูกต้อง

คุณคิดว่าทันไหมล่ะทันสิ
คุณต้องตีรถไปเลยคุณต้องตีรถไปเลย
แล้วนะ ฝาก ด้วย นนทบุรี ใกล้ๆ เดี๋ยว
ไม่ไกลไม่ไกลนนทบุรีไปสิ
แล้วกลับมาให้ทันนะเพราะว่าไปแล้วกลับมาไม่ทันเขาไม่จ่ายค่าตัวคุณนะ
งั้นอยู่นี่ดีกว่า ไปแล้วก็ไม่รู้ว่าเสียแล้วจะเสียอีกหรือเปล่า จะได้ไหมนะ